คุณผู้ชมเอาใจช่วยอยู่โดยเฉพาะสุภาพสตรี
กรณีที่มีการให้ข้อมูลบนโลกออนไลน์
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามีเก่าซ้อมจนสลบ
เอาตัวออกมาจากที่ทำงานนะครับ
ล่าสุดครับพบเบาะแสว่า
รถเก๋งที่ผู้หญิงคนนั้นถูกฉุดกระชากลากถูขึ้นไปนั้น

เกิดขึ้นจากญาติของฝ่ายหญิงนะครับ

ออนไลน์ช่วยตามหาหน่อย
นางสาวรัตนาหรือว่าปอ
หลังจากถูกในบอยสามีเก่าเนี่ย

โดยมีการตบตีใช้ปืนข่มขู่

และญาติของนางสาวปอได้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนคลองตัน
ตามที่ข่าวเช้าหัวเขียวนำเสนอไปเมื่อวานนี้

ญาติของนางสาวปอนะครับไปขอความช่วยเหลือ
ที่มูลนิธิปวีนาหงศกุลเพื่อเด็กและสตรี
โดยนางสาวยศวดีอายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้เธอเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางสาวปอ
เล่าเหตุการณ์แบบนี้เลยฮะบอกว่า
ธันวาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

ไปถึงพับเปิดฉากตบตีเลยฮะ

ตบเข้าที่หน้าของนางสาวปอครับ

จิกผมลากออกจากที่ทำงาน

นะฮะแม่กับญาติรู้ข่าวเป็นห่วงสิครับเป็นลูกใครญาติใครก็ห่วงแบบนี้
เพราะว่าในบอยเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากญาติแล้วก็แม่นะฮะ
บอกว่าในบอยมีพฤติกรรมชอบทำร้ายนางสาวปอแล้วก็ทำมาแล้วหลายครั้ง
ทนอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับเลิกรากันไป
คราวนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าหนักสุดก็คือมีการใช้ปืนต่อหน้าคนอื่นด้วยนะครับ
ในที่ทำงานเนี่ยนอกจากนี้นายบอยเนี่ยได้โพสต์รูปครับคุณผู้ชมครับ
โพสต์รูปนางสาวปออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะรูปก่อนหน้านี้เธอหน้าตาสะสวยทีเดียวนะครับ
นู่นนะครับบวมบ้างเขียวบ้างนะฮะคือโพสต์แบบไม่กลัวเลยล่ะครับในบอยเนี่ยนะฮะ
ญาติบอกแล้วก็ยังมียังพิมพ์ข้อความไว้ด้วยว่ามารับศพด้วย
ค่ะ โอ้โหทำแบบนี้นะฮะผิดกฎหมายด้วยนะครับ
นางสาวยศวดีเล่าต่อบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งนะญาติญาติเห็นสถานะใน
ก็เลยลองวิดีโอคอลไปหาครับไปหาปรากฏว่าคนรับไม่ใช่ปอ
เป็นบอยรับนะฮะแล้วมันก็เห็นภาพสิครับ
เพราะเป็นวีดีโอคอลคือภาพกำลังลากปอเนี่ยนะ
แล้วก็มาตบตีอย่างทารุณจากนั้นสายมันก็ตัดไปครับ
แต่ว่ามีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
น้าที่อยู่ต่างจังหวัดเขาเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือ ค่ะ
แล้วก็แบบอาจจะเป็นเพราะความแค้นส่วนตัวด้วยค่ะ
เหมือนเวลาพี่สาวเราไปทำงานเพื่อนร่วมงานมีผู้ชายอย่างเงี้ย
อย่ามายุ่งเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็เลยแบบ
พอได้ตัวพี่สาวเขาก็กระชากหนังศีรษะของพี่สาว

แล้วก็ลากตัวขึ้นรถไปเลย

อดีตเขาสองคนเขาเคยอยู่กินฉันสามีภรรยา

แล้วก็มีพยานรักเป็นลูกชายวัยสองขวบหนึ่งคน
ในช่วงที่อยู่ด้วยกันทั้งคู่มักจะทะเลาะแล้วก็มีปากเสียงกันเป็นประจำ
สาเหตุคือเรื่องหึงหวงแล้วก็จบลงสุดท้ายนางสาวปอถูกซ้อมอย่างทารุณนะคะ
จนกระทั่งเมื่อสองปีก่อนค่ะนางสาวปอเนี่ยไปจับได้ว่านายบอยเนี่ยไปมีผู้หญิงคนอื่น
จุดนี้แหละที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายนางสาวปอบอกว่า
หมดความอดทนที่จะอยู่รองมือรองเท้าให้นายบอยตบตีอีกต่อไป
เลยหนีไปอยู่กับน้าส่วนลูกชายเนี่ยเอาไปฝากกับแม่ของนางสาวปอให้เลี้ยงไว้
กระทั่งเมื่อสี่เดือนก่อนนางสาวปอได้ให้ทนายความฟ้องหย่านายบอย
ก็เลยคาดว่านี่แหละน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้นายบอยโกรธแค้น
แล้วสุดท้ายตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณปวีนาหงษกุลนะคะ
ก็ได้พาญาติของนางสาวปอไปพบกับตำรวจสนคลองตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยทางตำรวจได้มีการแจ้งเบาะแส จากแม่ค้าแถวสุพรรณบุรีนะคะ
บอกว่าพบนางสาวปอเนี่ยถูกนายบอยบังคับให้ลงจากรถมาซื้อของแล้วขึ้นรถขับไปทันทีค่ะ

ตอนนี้ตำรวจสนคลองตันได้มีการจัดชุดสืบสวนลงพื้นที่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
เนื่องจากนายบอยตอนนี้มีปืนด้วย
จึงมีคำสั่งให้ ตำรวจที่จะลงปฏิบัติหน้าที่เนี่ยระมัดระวังในการติดตามตัวนายบอยนะคะ
หากเจอตัวในบอยแล้วก็มีการยิงต่อสู้ให้สามารถตอบโต้ได้อย่างเด็ดขาดได้เลยนะคะ
ก็คือพูดตรงถ้าเกิดว่านายบอยยิงสู้มาตำรวจก็สามารถฆาตกรรมวิสามัญฆาตกรรมได้เลยคือจับตาย
เป็นห่วงผู้หญิง นะ ญาติ ของบอยก็ประสานดีกว่านะครับ พยายามช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะฮะครับ ครับค่ะ